ตลอดตลาดมาแล้วค่ะเข้าตลาดกันดีกว่าค่ะได้เวลามาเช็คราคาสินค้ากันแล้วนะจ๊ะ
วันนี้ไปดูราคาของเนื้อสัตว์นะคะหมูเนื้อแดงวันนี้ค่ะยังคงที่อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองค่ะ
มาดูราคาผลไม้นะที่หลายคนมีติดตู้เย็นกันนะคะฝรั่งกิมจูยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะละกอฮอนแลนด์ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมเช่นกัน ส่วนชมพู่ทับทิมจันทร์นะคะ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อเรื่องราคาสินค้านะคะ